ผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงในระยะประชิดตายค่ะ

เพราะว่านี่ก็เคยผัวพันยาเสพติด

ตำรวจลงพื้นที่นะคะเนี่ยค่ะที่ขนำค่ะ
เป็นตำรวจสพกาญจนดิตนะคะ ตรงนี้คือบ้านม่วงหวานตำบลช้างขวา
ที่เกิดเหตุมีกระบะอีซูซูไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่
ส่วนหน้าขนำพบร่างนายเอกสิทธิ์คงเกิดหรือในตู้อายุสามสิบแปดปี
สภาพศพคือถูกยิงเข้าหน้าอกใกล้ลำคอไหล่แล้วก็ปลายนิ้ว
คาดว่าน่าจะถูกยิงด้วยปืนลูกซองระยะกระชันชิดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนนี้ พี่ชายคนตายเนี่ยบอกว่าตอนเกิดเหตุเขาเองเนี่ย
อยู่ห่างจากขนำของน้องแค่ร้อยห้าสิบเมตรเองอยู่ในขนำสวนยางฝั่งตรงข้ามนี่แหละ
ได้ยินเสียงน้องชายตะโกนบอกอย่ามาทางนี้แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นสามนัด
ติดต่อกันเขารีบวิ่งไปดูปรากฏว่าน้องชายถูกยิงตายไปแล้วอะค่ะ

ถามนายจำเนียนพ่อของผู้ตายนะคะก็
บอกว่าตุ๊เนี่ยเป็นลูกคนที่สองในบรรดาพี่น้องสามคน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพ่อก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง

เอาก็อยู่กันเฉพาะแวดล้อมพี่น้องเครือญาตินี่แหละแต่
ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาลูกพ่อก็ยุ่งเกี่ยวกับยา
เคยถูกจับดำเนินคดีคดียามาเหมือนกัน
ทีนี้ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะคะ
เห็นจังหวะนาทีที่ผู้ตายค่ะในตู้เนี่ย

ตอนทุ่มสิบสามนาทียี่สิบสองเมษายนวันเกิดเหตุ
ขี่รถมาเสร็จปุ๊บเขาก็เดินลงจากรถ
ใส่ชุดเดียวกับที่ถูกพบเป็นศพเลยนะคะ

แล้วก็เดินเข้าร้านไปซื้อของตามปกติ
ซื้อของอยู่ไม่นานอะเนี่ยลงจากรถมาแล้ว
นี้ก็คือวันเกิดเหตุชุดเกิดเหตุเลยนะคะ
เดินเข้าไปเนี่ยเห็นว่าเขาไปซื้อน้ำอัดลมขวดลิตรหนึ่งขวด
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองซองแล้วก็บุหรี่หนึ่งซอง
แล้วก็จ่ายเงินเดินขึ้นรถกระบะกลับไปในตอนทุ่มสิบหกนาที
คือซื้อของแค่สามนาทีเองอะค่ะ
และเนี่ยคือภาพสุดท้ายที่เรายังเห็นในตู้มีชีวิตอยู่นะคะ
เราส่งคุณเลิฟระวีการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ
ก็ยังพบคราบเลือดเกลื่อนพื้นอยู่หลายจุดเลยนะคะ
นายวารีรัฐผ่องแผ่วอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเนี่ยผู้ตายเนี่ยเป็นหลานชายของเมีย
ที่ผ่านมาก็มีประวัติเกี่ยวพันกับยาเสพติดอยู่แหละ
ส่วนผู้ต้องสงสัยเนี่ยชื่อแม็กซ์มีศักดิ์เป็นเขยเขยของคนตายนั่นแหละ
เพราะว่าเมียของแม็กซ์เนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ตาย
คุณเลิฟบอกเรื่องยาก็น่าจะจริงเพราะว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ย
มันมีซองพลาสติกบรรจุยาเสพติดหนึ่งเม็ดที่เริ่มละลายลอยอยู่ในคลองด้วย
ทีนี้ถามว่าทำไมถึงสงสัยในแม็กซ์ล่ะ
เพราะพอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเครือญาติเขามามาที่เกิดเหตุกันหมดเลย
แต่แม็กซ์หายไปไหนไม่รู้แม็กซ์เป็นคนเดียวที่ไม่มา
นี่ปะหน้าไม่ค่อยมีไม่ปะหน้าครับเคยเพิ่งมีในนี้ อืมเขาก็อยู่ของเขา ครับมาอยู่นี่บ้านก็อยู่ดูอยู่ช่างไฟ แต่นี่เทก็ผีก็มานอนมาอยู่ตามนี้ อืม
มาพักผ่อน ไม่ ไล่เป็นปีต้องปีอะไร
อืมแต่ก็ว่ามีประวัติเรื่องของยาเสพติด

ทีมข่าวเราก็พยายามไปที่บ้านของเมียของแม็กซ์นะคะ

เพราะว่าถูกตำรวจนำตัวไปสอบปากคำตั้งแต่เช้าแล้ว

ที่รู้ว่าในแม็กซ์ตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยในแม็กซ์เองก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วปรากฏว่าอ้าว จังหวะที่รออยู่นี่

ลองฟังหน่อยนะคะว่าไปคุยกับตำรวจมาได้ความยังไงบ้าง อยากแรงอะไรไหม ไม่มีค่าเสียงอะไรค่ะ ไม่มีค่ะ ดีกันค่ะ อ่าเขาเคยมีปากเสียงกันบ้างไหม อืมดีกันไหม อ๋อซึ่งซึ่งทีนี้ถ้าผมไม่ผีสันนิษฐานว่าใส่ที่สามี พี่ก็
ไม่รู้เหมือนว่าพี่ไม่อยู่ แต่นี่พอนะพอพี่ไม่รู้ พี่ไม่เจอทีเนี่ยพี่เพิ่งเจอผมน้องเนี่ยผมน้ำรวจเนี่ยพี่ไม่เจอเข้าเลย ไม่ได้แรงเลยค่ะเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ยค่ะ ไปเนี่ยไปเจอโรงพักไป อ๋อ สามีมั้งไงยัง ซึ่งตอนนี้ไปโรงพักไหม ไม่รู้เรื่องเลยเมียบอกไม่รู้เรื่องไม่เจอเลย
ช่วงบ่ายตำรวจบอกพบความเคลื่อนไหวในแม็กซ

สรุปแม็กซ์ยิงจริงนะ
ตำรวจตามไปคุมตัวแล้วเจอเอาแม็กซ์ยอมรับสารภาพแม็กซ์ยิงจริง
ตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนเลยนะคะ
เริ่มจากจุดที่แม็กซ์เดินถือปืนไปในสวนยางข้างขนำของในตู้
ก่อนจะอ้อมไปด้านหลังห่างจากจุดที่ผู้ตายยืนอยู่ห้าเมตรแล้วก็ลั่นไกค่ะ ในการก่อเหตุคืออะไรครับ ซึ่งเรายิงปืนทั้งสามนัดไปนั้นกายเขาตายไหมตอนนั้น
ทีมข่าวไปที่บ้านในตู้นะคะอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบกิโลเมตร
ก็ไปคุยกับน้องสาวค่ะเธอบอกว่าพี่ชายกับผู้ก่อเหตุเนี่ยสนิทกัน

ก็ไปมาหาสู่กันเป็นประจำแต่ก็ไม่เคยคุยด้วย
ถามว่าพี่ชายเป็นคนยังไงก็เป็นคนชอบปลีกวิเวก
ถึงได้หนีไปอยู่ในขนำสวนยางพาราคนเดียว
แต่เธอที่สงสัยตอนนี้คือสงสัยว่า
มันคือเรื่องอะไรถึงต้องมาฆ่าพี่เธอตาย
ไม่ได้สนิทแต่ว่ารู้ว่าเราเป็นเครือญาติกัน
ก็ยังตั้งคำถามอยู่เหมือนกันว่าเขาทำไปทำไม

ก็ยังยังสงสัยเหมือนว่าทำทำไมแล้วทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมถึงทำ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนนะคะ
ก็จะส่งตัวในแม็กซ์ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ